จากนั้นครับ ในช่วงยกสองนะครับ
ชักไม่ไหวเจอใหม่ทีนึงก่อนอันนี้ได้โดนเข่ามาเยอะมากนะครับ

แยกเข็มขัดจากเดชดำรงไปครับส่วนคู่เอกครับ
คู่นี้ กางเกงสีแดงนะครับ มารัตกาฟูรอฟนะครับกำลังล็อก แล้วก็เกือบจะถล่มทางมาตินเหงียนแบบ
ง่ายๆเหมือนกันนะครับในจังหวะได้รัดนะครับ ในช่วงยกแรกครับ
นี่เป็นการป้องกันแชมป์โลกของกาฟูรอฟนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวท
ที่มาตินเหงียนผู้ท้าชิงจากออสเตรเลียเชื้อสายเวียดนามนะครับได้โอกาส รอบวกหมัดครับ
หลอกบวกขวาโอ้โหจังหวะนี้ร่วงเลยครับ แล้วเสียแชมป์ครับโอ้แชมป์คนใหม่ครับ
มารัตกาฟูลอฟเสียแชมป์ครับแล้วเป็นการแก้มือได้นะครับของทางมาตินเหงียนครับ
ก็เคย แพ้มาเมื่อสองปีก่อนนะครับคู่นี้มีรีแมตช์แน่นอนนะครับ
แล้วก็ปีนี้เป็นปีแห่งการเสียแชมป์ของแชมป์โลกนะครับในศึกวันแชมเป็นชิปนะครับ
ลุ้นนักสู้ไทยก็คือครูตองนะครับชนนพัฒนวิรัชชัยเหมือนกัน
มีโอกาสในการขึ้นชิงแชมป์โลกเหมือนกันนะครับในช่วงปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับ